อีกไม่นานนี้ประเทศไทยจะมีพระราชพิธีสำคัญ
คือพิธีบรมราชาพิเศษในหลวงราชการที่สิบนะครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีนี้

โดยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
ได้นำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบบ่อน้ำพระอินทร์ครับ
อยู่ในวัดพระมหาธาตุวัดพระธาตุพนมนะครับ
ซึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี
สร้างขึ้นมาพร้อมกันกับสร้างกับการสร้างองค์พระธาตุพนมครับ
บ่อน้ำพระอินทร์เป็นหนึ่งในเจ็ดบ่อน้ำทั่วประเทศที่นำไปประกอบพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่สิบ
โดยเมื่อวานนะครับได้ตรวจสอบปริมาณน้ำ
ส่วนคุณภาพน้ำก็ได้มีการประสานกับหน่วยงานนำน้ำไปตรวจสอบเพื่อเตรียมเข้าร่วมพิธีตามขั้นตอน
ตามตำนานเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ในสมัยที่มีการสร้างพระธาตุพนม
มีการสร้างบ่อน้ำขึ้นมาสี่ทิศโดยบรรดาพญาทั้งห้านะครับเจ้าเมืองต่าง
ได้ร่วมกันสร้างสามบ่อเพื่อถวายพระอรหันต์แล้วก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคในวัด
ส่วนบ่อที่สี่นั้นพระอินทร์ได้มาเนรมิตเพื่อถวายพระพุทธเจ้า
และเป็นบ่อเดียวที่ยังเหลืออยู่ถึงปัจจุบันครับส่วนอีกสามบ่อนั้นถูกปิดกรบไปทั้งหมดแล้ว
ปากบ่อกว้างหนึ่งเมตรครึ่งปัจจุบันได้มีการบุรณะเป็นบ่อคอนกรีต
แล้วก็ทำฝาปิดครอบไว้อย่างหนาแน่นนะครับ
หนังสือพระราชพิธีบรมราชาพิเศษปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ระบุว่า
น้ำในบ่อน้ำพระอินทร์ได้นำไปใช้ในพระราชพิธีมุรธาพิเศษ
มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเป็นต้นมาครับ
ความแปลกของบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะมีน้ำไหลเวียนตลอดไม่แห้งเลยใสสะอาดมากทางวัดเนี่ยเคยนำ
บ่อขึ้นไปใช้ในพิธีการสำคัญสำคัญพบว่าน้ำแห้งเมื่อทำการบวงสวงแล้วเสร็จก็จะมีน้ำออกมาตามปกติ
ชาวบ้านจึงเชื่อว่านี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะฮะที่วัดพระธาตุพนม
คุณผู้ชมก็สามารถไปชมได้